คุณผู้ชมครับตามความคืบหน้าเรื่องของครอบครัวนี้หน่อยนะฮะ
หกชีวิตนะครับมีพ่อแม่แล้วก็ลูกสี่คน
ลูกนี่เป็นผู้หญิงหมดเลยนะครับอายุก็ยังน้อยอยู่เลยนะ
นี่ฮะเมื่อวานนี้ที่เรา ไปตามดูชีวิต
หลังจากมีการเผยแพร่เรื่องราวของครอบครัวนี้
ไปอยู่ในตึกร้าง แถวพื้นที่ถนนสายบายพาสปรานบุรี
ฝั่งล่องใต้ พื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรีนะฮะ
คนเล็กสุดนี่ฮะเพิ่งเดือนเดียวเพิ่งคลอดที่ตึกร้างนี่แหละ
คุณชนนิการที่เป็นแม่เนี่ยบอกทำคลอดกันเองเลยไหม
สามีเป็นคนเอากันไกลเนี่ยตัดสายสดือให้
ที่เหลือก็ผู้หญิงนี่คนโตนี่แปดขวบนะครับแล้วก็ห้าขวบแล้วตามด้วยสองขวบคนเล็กสุดเพิ่งเดือนเดียว
อาศัยในตึกร้างตรงนี้นะอยู่ข้างถนนนะครับ
เอาน้ำจากบ่อข้างถนนมาต้มดื่มกินมาหุงข้าวมาอาบน้ำ นะ
ที่ขับถ่ายอะไรต่างนานาก็ใช้ป่ารกร้างแถวอาคารนี่แหละ
หาผักหาปลามาทำกับข้าวกินประทังชีวิตนะเธอบอกสามีก็ทำงานรับจ้างได้วันละสามร้อย
ตอนที่ไปเราก็ไม่เจอสามีไม่อยู่นะเมื่อวานต้องมาตกระกรรมลำบากแบบนี้เพราะว่าสามี
เคยอยู่ที่อุดรธานี นะมาทำงานรับจ้างที่นี่นะมีนายจ้าง แล้วอยู่ๆเห็นว่าเธอเนี่ย
ลูกเยอะเหลือเกินทำงานไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็เลยไล่ออกทั้งคู่เลย
ไม่รู้จะอยู่ที่ไหนเลยมาอยู่ที่ตึกร้างตรงนี้
ใครได้ยินข่าวเมื่อวานก็โอ้โหสงสารกันจับใจ แน่นอนว่าสงสารเด็กๆเนี่ยแหละฮะ
คนนะครับตัวเล็กตัวน้อยทั้งนั้น ล่าสุดนะครับวันนี้
ทางเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็ฝ่ายปกครองของอำเภอชะอำ
มาตรวจสอบที่บ้านร้างตรงนี้เลยนะฮะเป็นอาคารร้างที่แบบเขาก่อสร้างไม่เสร็จ
เขาก็ปล่อยทิ้งรกร้างเอาไว้ เอาอาหารเอานมเอาไข่ไก่เอาข้าวนี่ฮะ
เอามาให้เด็กเอามาให้ครอบครัวนี้ขนมขนม ทางชนนิการเนี่ย เขาบอกว่าที่ผ่านมา
ยอมรับว่าเคยมีหน่วยงานมาให้ความช่วยเหลือแล้ว ตอนนั้นให้ความหวังกับเขาว่า
เดี๋ยวจะสร้างบ้านพักให้อยู่กันในพื้นที่ของนายจ้างใหม่ที่สามีทำงานอยู่
รอมาหลายเดือนเรื่องยังเงียบอยู่เลย ตอนนี้อยากให้หน่วยงานเนี่ยมาสร้างบ้านให้เธออยู่อาศัยหน่อย
แล้วก็อยากให้หน่วยงานเนี่ยจะหน่วยไหนก็ได้ มาช่วยคุมกำเนิดให้เธอด้วย
เมื่อวานหลายท่านก็บอกว่าเออควรจะคุมกำเนิดนะนี่อยู่แบบนี้คือลูกเยอะแล้วล่ะ
แล้วยังเพิ่งคลอดในเดือนเดียวเนี่ย มีอีกคนที่ห้าจะยุ่งไปกันใหญ่นะ ใช่ค่ะ
นี่เธอก็บอกว่าเธออยากให้ใครมาช่วยเธอหน่อยคุมกำเนิดให้เธอหน่อยเถอะ
ตอนแรกพวกหนูว่าจะไปทำกระต๊อบแล้วคือตัดเสาตัดอะไรคือทำโครงสร้างแล้ว
เหลือแต่ว่าพวกหนูจะไปหาซื้อสังกษีแบบเก่าๆพอได้มุง เขาก็เลยไปดูเขาก็เลยให้รื้อออก แล้วเขาจะเอาเขาว่าจะเดี๋ยวจะเอาอิฐเอาปูนมา อืม
ควรจะต้องช่วยเหลือก่อนคือเรื่องการคุมกำเนิดนะเพราะว่าเขายังแข็งแรงไง
เขายังมีโอกาสที่จะมีลูกได้อีกโอ้โหเพิ่งยี่สิบแปดเองใช่ไหม
ทุกผู้ชมครับทางหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเพชรชบุรีนะฮะ
เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่ชะอำเพชรบุรีเนี่ยทราบข่าวแล้วมาช่วยตั้งแต่ปี
หกสี่นะฮะ มาทางพมก็มาด้วยมาช่วยเหลือมอบถุงยังชีพ
มีเงินสงเคราะห์เด็กยากจนมามอบให้แล้วก็ประสานกับนายจ้างในปัจจุบัน
ของตัวของสามีเนี่ยว่าเออถ้าเกิดมีพื้นที่เหลือเนี่ย
เดี๋ยวจะไปปลูกอะไรที่มันเป็นลักษณะบ้านพักให้ให้อยู่กันได้
จะได้ดูแลเด็กด้วยแต่สุดท้ายทางชนนิการนี่แหละ
ไม่ปฏิบัติตาม หนีมาอยู่ที่ตึกร้างเหมือนเดิม
ไม่ใช่ว่าไม่สร้างไม่ดูแลให้เพราะฉะนั้นวันนี้
เมื่อมันมีตรงนี้เกิดขึ้นเป็นปัญหาแล้วก็ว่าโอ้โหเด็กไม่มีใครดูแลเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่จะใช้กฎหมายในการบังคับให้ครอบครัวนี้

จ้างของสามีเขาด้วยแล้วก็ไปหาที่อยู่ซึ่งตอนนั้นก็เป็นฟาร์มโคนม ทางเจ้าของฟาร์มเขาก็ยินดีที่จะทำที่อยู่อาศัยให้นะครับ
แต่ว่าทางนี้ไม่ไม่ไปอยู่พอไม่ไปอยู่ก็ กลับมาอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมส่วนวันนี้ที่มาถ้าในกรณีที่เด็กยังอยู่ในส
ก็จำเป็นต้องรับเข้าไปคุ้มครองนะครับเพราะว่าเด็กไม่สามารถจะอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ได้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยอยากฝากชี้แจงด้วยว่าบางทีก็ไม่ได้ว่าทอดทิ้งหรือว่าละเลยนะ
บางทีเนี่ยหลายที่เนี่ยหลายกรณีหลายครอบครัวไปช่วยแล้ว

แต่มันก็อันนี้อย่างอันนี้ไปช่วยแล้วแล้วก็หาที่หยงที่อยู่ให้เป็นหลักแหล่งแล้ว
แต่เขาก็ย้อนกลับมาอยู่ที่เดิม
ใช่หลายกรณีเป็นแบบนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องไป

ต้องใช้กฎหมายบังคับว่าต้องไปคือไม่ได้ว่าห่วงตัวพ่อกับแม่เด็ก
เพราะว่าเขายังแข้งขาดียังทำงานกันได้